เราก็ต้องอัปเดตเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะฮะ
ในพื้นที่กรุงเทพที่น่าสนใจกรณีผู้หญิงเนี่ย
กินข้าวกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนจามใส่หน้า
กินข้าวกันแค่ครั้งเดียวถูกจามใส่หน้าครั้งเดียว
ปรากฏว่าติดโควิดจากเพื่อนเลย
แล้วอย่างกรณีของสิริราชบุคลากรทางการแพทย์
ติดโควิดสิบเก้าจากผู้ป่วยจากคนไข้หรือเปล่า
แต่ว่าเรามาอัปเดตยอดรวมของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในบ้านเราประจำวันนี้กันหน่อยนะครับ
ก็คือวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันห้า
ปรากฏว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวัง
และระบบบริการในสามสิบสามราย
และเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก
ในชุมชนอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
แล้วก็มีผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
เข้าสู่ระบบการกักตัวสเตจควารันทีนของรัฐ

ตอนนี้ผู้ป่วยยืนยันสะสมในบ้านเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะรักษาหายไปแล้ว เก้าพันสามร้อย นะครับวันนี้สำหรับตัวเลขของ
สียชีวิตเนี่ยยังเท่าเดิมคือเจ็ดสิบรายนี่เป็นตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมนะครับ ใช่ค่ะซึ่งที่แถลงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาจริง
คืออย่างเมื่อวานนี้หมอหมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิสมัยเนี่ย
จะพูดคล้ายกับโฆษกสบคว่าตัวเลขคงจะไม่ไปแตะศูนย์แล้วแหละ
เพราะว่ามันก็จะมีอัตราผู้ติดเชื้อเหมือนกับพวกไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล
แต่สิ่งสำคัญต้องดูว่ากำลังของแพทย์และพยาบาลเนี่ย
เพียงพอที่จะรักษาผู้ที่ติดเชื้อต่างหรือเปล่านะคะ
แต่ทีนี้รายจังหวัดเขาก็มีการรายงานเข้ามานะฮะ
ว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไทม์ไลน์ของแต่ละคนเป็นอย่างไร
อันหนึ่งที่น่าสนใจคือในกรุงเทพมหานคร
ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางโฆษกกรุงเทพมหานคร
แต่ทีนี้ตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ที่ผู้ติดเชื้อรายที่สี่ร้อย
ผู้ติดเชื้อคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้หญิง
อยู่ย่านบางบอนแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัว
ทีนี้ที่น่าสนใจเพราะอะไร
ที่ผ่านมาช่วงที่มีโควิดเธอก็อยู่ที่บ้านเกือบตลอดเวลา
แต่ที่เธอติดโควิดสิบเก้าเนี่ยเนื่องจากมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เธอออกไปกินอาหารกับเพื่อนเมื่อวันที่สามมกรา
แล้วตอนที่ไปกินอาหารก็แน่นอนค่ะมันใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้อยู่แล้ว
ปรากฏว่าเพื่อนจามใส่
ทีนี้พอวันที่สามไปกินถูกไหม
วันที่หกมกราคมเพื่อนบอกกับเธอว่าติดโควิดสิบเก้า
พอเธอทราบว่าเธอติดโควิดสิบเก้านะ
เธอก็ต้องไปตรวจแหละฮะว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่า
เพราะเธอก็ยืนยันว่าจริงแล้วเธอไม่มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ

อาศัยอยู่แต่ที่พักอยู่แต่ที่พักทุกวันเลยนะฮะ

ช่วงเย็นของวันที่สามมกราคมนั่นแหละ
ก็เลยเชื่อว่าติดเชื้อมาจากเพื่อนที่จามใส่หน้า
ทีนี้ค่ะพอเพื่อนบอกวันที่หกถูกไหม

ตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้านะฮะ
แต่ว่าทางกรุงเทพมนครเขาก็สนใจเรื่องนี้ไง
เพราะว่าเป็นการแพร่ระบาดโดยการจามใส่หน้ากันนะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะตั้งวงกินข้าวกับเพื่อน
คนในครอบครัวก็ต้องระมัดระวัง
คุณคิดดูสิเคสนี้คือพยายามป้องกัน

นิดเดียวเท่านั้นก็มีโอกาสติดนะคะ

เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิด
สิบเก้า หรือเปล่าต้องใช้ คำนี้ หรือเปล่า หรือ เปล่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็พูดถึงค่ะ
บอกว่าตอนนี้กำลังรอรอผลแล็บสุดท้ายอยู่
แล้วก็มีการนำผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงปานกลาง

แล้วคุณหมอบอกด้วยบอกว่าไม่อยากให้คนที่เสพข่าวฟังข่าว
ตื่นตระหนกยืนยันนะว่าเคสบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
คือไม่ได้เป็นการติดเชื้อจากคนไข้
เพราะว่าคนกลัวไงว่าเอ๊ะคนไข้เอากลับกลาย
เป็นว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นกลุ่มเสี่ยง

เรื่องนี้คุณหมอบอกว่าที่โรงพยาบาลสิริราชเอง
ก็มีมาตรฐานในการดูแลคนไข้แล้วก็แยกกันชัดเจน
คือโรงพยาบาลเขาบอกเขามีมาตรฐานสูงอยู่แล้ว
ทุกโรงพยาบาลแหละนะฮะแต่ทีนี้คนบอก

ขณะมีมาตรฐานสูงถึงขนาดเป็นโรงพยาบาลสิริราชแล้วนะ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้นะครับ

คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล

พูดถึงกรณีบุคลากรโรงพยาบาลสิริราช
ใช้ว่าบุคลากรโรงพยาบาลนะ
ไม่ใช้คำว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

โดยชี้แจงว่าผู้ที่ติดเชื้อในโรงพยาบาลสิริราช
ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์
และไม่ได้ติดจากคนไข้
แต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วยด้านเอกสาร
และมีการติดเชื้อจากชุมชนที่อยู่อาศัยนะครับ
ส่วนสถานที่ทำงานของเจ้าหน้าที่
เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการเรียนการสอน
การตรวจชิ้นเนื้อทางการแพทย์
และส่วนรับส่งร่างผู้ป่วยที่เสียชีวิต
หรือภาควิชาพยาธิวิทยา
ไม่ใช่ตึกที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย
ดังนั้นขอให้ผู้ที่มารับบริการมั่นใจได้ว่า
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย
อีกทั้งโรงพยาบาลสิริราชมีมาตรฐานในการป้องกันอย่างดี
ส่วนผู้ติดเชื้อเบื้องต้นสี่คน
ได้ทำการรับไว้ในโรงพยาบาลแล้ว
และมีผู้เสี่ยงต่ำ หกสิบ คน
ได้ทำการกักกันโรคแล้ว
แต่ยังต้องรอการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการ
จากคณะบดีของสิริราชก่อน
เพราะว่าเขามีนัดในการแถลงวันนี้

นี่เป็นคำเปิดเผยของทางด้านรองคณะบดีนะ
ก็ต้องรอทางคณะบดีแถลงความชัดเจนที่สุดด้วยนะครับ
แต่ยืนยันในเบื้องต้นคือไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็ไม่ใช่บุคคลที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะฮะ